เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นที่นครปฐมทะเลาะวิวาดกันตีกันอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งไปประถมพยาบาลวัยรุ่น
เดี๋ยวไปดูสภาพกันค่ะแต่ละคนเนี่ยเลือดตกยางออกเลยนะคะ
นอนกันเกลื่อนลานข้างสาราภายในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติลเก้า
ที่เทศบาลเมืองนครนายกหลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
เขายกพวกมาไล่ตีกันเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจเมืองนครนายกก็ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมากันเป็นสิบคนเลยนะคะยกพวกตีกัน
ใช้ขวดเหล้ากระป๋องเบียร์ขวดเบียร์ต่างไล่ปลาไล่ตีกัน
จนมีกลุ่มวัยรุ่นนอนเจ็บคือร้องโอดโอยเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
คือพอเห็นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็วิ่งกันหนี
แต่ที่วิ่งหนีไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเจ็บมากไงคะ
นอนอยู่มีผู้ชายสามคนผู้หญิงอีกคนนึง
และจากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์อย่างนางสาวเพชรลัดดาพุ่มบุญธริก
ก็เล่าให้กับตำรวจฟังนะบอกว่าตอนนั้นเธอแล้วก็เพื่อนเนี่ย
นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้

หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มที่อยู่ตรงฝั่งริมแม่น้ำ

วิ่งเข้ามาหากลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บริเวณสาลา
จากนั้นทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ชกต่อยกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
หนูนั่งอยู่ตรงนู้นแล้วนี่แบบมันมีกลุ่มอยู่ตรงล้อเก้ามันนั่งกันอยู่เสร็จแล้วก็กลุ่มอยู่ช่วงตรงนี้แล้วเขาก็วิ่งกันมาตีกันมาถึงตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็พอทีนี้เหมือนมีคนแจ้งตำรวจแล้วเขาก็แยกย้ายกันออกไปเลยอะค่ะ หนูว่าน่าจะเขาน่าจะมีเรื่องกันอยู่แล้วอะค่ะ สาเหตุมาจากอะไรอะครับ อันนี้คือคนที่เห็นเหตุการณ์ส่วนนี้ที่พันหัวอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
คือเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่เขาบาดเจ็บ
ก็คือนายปรัชญาอ้อนช้าง

ตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่งอยู่บริเวณสาลานะ

จู่มีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงเป็นฝั่งตรงข้าม

แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มคู่กรณีมาก่อนเลยนะคะ
ผมยืนปั๊บหันไปเคลียร์โอ้โหขวดมาเต็มเลยพี่ ไม่ เรารู้จักกลุ่มที่ทำร้ายไหม
รู้เลยพี่มาถึงก็โดนปั๊บปั๊บปั๊บเลยเนี่ยผม
นั่งแค่ชุดพวกนี้อะพี่ที่อยู่เนี่ยพี่ ผมอยู่บ้านผมอยู่ตรงตลาดเนี่ยพี่ไอ้ไม่ตลาดตรงวัดต่ำอะพี่ มาถึงก็มาทำแล้วเรามาจากไหนกันครับ
สภาพแบบนี้เลยน่วมเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการบันทึกชื่อกลุ่มวัยรุ่น

แล้วเดี๋ยวจะเรียกกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีเนี่ย

เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลย